แต่ปรากฏว่าภาคเหนือยังไม่ค่อยมีฝนตกนะครับ
จะไปตกแล้วก็เป็นลักษณะของพายุฤดูร้อนในภาคอีสาน
คุณผู้ชมครับภาคอีสานเนี่ยหนักเลยนะครับ

คุณครูในโรงเรียนในจังหวัดขอนแก่นถ่ายคลิประทึกนี้เอาไว้
ขณะที่อยู่ในโรงเรียนนะครับปรากฏว่าโอ้โหลมกระโชกแรง
ถึงขนาดผนังกระจกเนี่ยมันพังลงมาแบบที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนี้นะครับ

ขึ้นไปตรงก้นมา
พายุพายุ
ไปไป หนีจากกระจก
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเหตุระทึกเกิดขึ้นภายในโรงเรียน

ค่ะ น่ากลัวมากเลยนะคุณ ดูจังหวะนี้นะฮะ
กระจกมันพังลงมาทั้งบานเลยมันต้านแรงลมไม่ไหวแล้วนะครับ
อีกบานก็พังนะทำให้ลมมันพัดเข้ามาในห้อง
คุณครูนี่ตื่นตกใจไม่รู้จะหลบไปที่ไหนแล้วนะฮะ คือโครง
เครื่องของกระจกนี่ก็เอาไม่อยู่จริงนะ
แล้วกลัวกระจกบานอื่นด้วยนะคุณนะ กลัวผนังส่วนอื่นด้วยนะฮะใช่

ที่คุณครูผู้ชายคุณครูศิลปะถ่ายไว้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ถึงสภาพความเสียหายหลังจากเจ้าพายุเนี่ยมันพัดถล่มลงมานะครับ
นี่คุณครูผู้ชายเมื่อเช้าผมติดต่อไปหาคุณครูท่านนี้
บอกเป็นยังไงคุณครูคุณครูบอกโอ้โหระทึกมากนะครับ
แต่จริงอยากจะถามข้อมูลเพิ่มเติมนะ
เช้าวันนี้เป็นยังไงคุณครูบอกยังไม่สะดวกเลยครับ
เพราะว่ายังต้องทำงานอยู่คุณติดประเมินการเรียนการสอนอีก

ว่าพื้นที่โรงเรียนแห่งนี้ก็คือโรงเรียนสีชมพูศึกษา

ซึ่งสภาพลมที่พัดมาเมื่อคืนถล่มห้องตรงนี้จนมันพังเสียหาย
เช้ามากับช่วงสายวันนี้อาคารจะเป็นยังไงบ้างคุณ
อกจากนี้ยังมีคลิปพายุฤดูร้อนสร้างความเสียหาย
ในหลายพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ
โดยเฉพาะอำเภอมันจาคีรีพายุฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ
ทำให้ต้นไม้หักโค้นหลังคาสังกษีถูกแรงลมพัดปลิว
ไปถูกสายไฟฟ้าจนขาดนี่ก็อีกคลิปหนึ่งนะครับ
ทำให้เกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเร่งทำการซ่อมแซมให้ไฟกลับมาใช้ได้ตามปกตินะครับ
แต่ก็ยังมีอีกหลายจุดยังอยู่ระหว่างการซ่อมให้ไฟ

ผู้ว่าขอนแก่นไม่อยู่เฉยแล้วนะคุณนะ
วันนี้สั่งการให้หน่วยงานในพื้นที่ลงพื้นที่ตรวจสอบ
ทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้านเลย
ว่าพื้นที่ไหนถูกพายุฤดูร้อนพัดถล่มจนเสียหายบ้างนะครับ
คุณครูที่อยู่ในเหตุการณ์โพสต์คลิปเพิ่มเติมอย่างที่ผมบอกไป
บอกหมดกันผลงานศิลปะภายในห้องศิลปะเสียหายเกือบทั้งหมดนะครับ
ขณะเกิดเหตุลมแรงมากเศษกระจกปลิว
ครูต้องพากันหลบในที่ปลอดภัย
ไม่สามารถเก็บผลงานศิลปะของนักเรียนไว้ได้ทันนะครับ
โพสต์ความคืบหน้านะครับระบุว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบความเสียหาย
หน่วยราชการโรงพยาบาลศรียำพูแล้วก็โรงเรียนศรียำพูศึกษา
รวมถึงบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย
จากพายุฤดูร้อนครั้งนี้นะครับ
ทีนี้จากขอนแก่นค่ะพาคุณผู้ชมดูที่เพชรบูรณ์หน่อยค่ะ
พาไปดูที่วัดเลยวัดสว่างสามัคคีค่ะ
อยู่ที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
ดูสภาพวัดสิคุณผู้ชมความเสียหายของเมนเนี่ยค่ะ
เมื่อวานนี้เจอพายุฤดูร้อนฝนถล่มลมกระโชกแรง
เมนเก่าอะค่ะพังมาแบบนี้
แล้ววันนี้จะต้องใช้เมนประกอบพิธีชาปนกิจศพด้วย
ทำยังไงอะคะทางวัดโพสต์ประกาศผ่านทางเฟซบุ๊ก
ของพระอาจารย์กบเทพมงคลบอกว่าสิ้นแล้วเมน
วัดสว่างสามัคคีปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะใช้งานมานานสี่สิบเจ็ดปี

ดังนั้นก็ต้องงดใช้เมนชั่วคราวจนกว่าเมนใหม่จะเสร็จนะคะ

เพราะว่าพระท่านมาไลฟ์ให้ดูเลยนะฮะว่าโอ้โห
เมื่อคืนพอพายุพัดมาแบบนี้เมนมันถล่มลงมา
แล้วคุณดูเศษซากปูนนะมันถล่มลงมาไม่รู้จะซ่อมยังไง
ฝากญาติโยมด้วยฟังเสียงพระท่านละกันนะครับ

นะ สำนักงานวัดสว่างสามัคคีก็ รายงานให้บรรดา
แล้วตอนนี้นะยอดเมนนั้นได้ทลายลงมาแล้ว นะ ลงมาดีว่าไม่มีใครอยู่
ของปูนที่แตกก็ถล่มทลายลงมา

นะอันนี้คือของจริงเลยคุณโยม
อันนี้อยู่ข้างบนลมก็พัดร่วงลงมาแล้ว

นี่แหละฮะพระท่านก็ถ่ายไกลหน่อยนะ
เพราะเศษซากปูนมันกระเด็นมาถึงเกือบถึงสาราอีกที่หนึ่ง
คุณแล้วก็พระบอกว่าไม่รู้ว่าปล่องเมนเนี่ย

เพราะมันร้าวแล้วตอนท่านซูมเข้าไปให้ดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
นี่พอเป็นแบบนี้วัดก็เลยต้องสร้างเมนใหม่ขึ้นมานะคะ
ดังนั้นชาวพุทธที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมสมทบทุนสร้างเมน
ก็ติดต่อไปทางวัดสว่างสามัคคีที่เพชรบูรณ์ได้เหมือนกันนะคะครับ
ส่วนที่ฉะเชิงเซาเปิดเปลืองเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าลมกระโชกแรงอย่างหนักในพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบนะฮะ
ก็ดูสิฮะที่บอกว่าเปิดเปลืองเพราะอะไร
หลังคาสังกษีมุงบ้านของประชาชนเนี่ยโอ้โหมันปลิวเสียหายหมดเลยนะครับ
ในพื้นที่บ้านสองตำบลบ้านหนองปลือน้อยบ้านเนินน้อย

รวม ห้า หมู่บ้านได้รับความเสียหายไปเกือบ ยี่สิบ หลังคาเรือนนะครับ
ส่วนใหญ่หลังคาสังกษีปลิวว่อนไปตามอากาศ

บางส่วนมันตกลงมาใส่โอ่งใหญ่แบบนี้
เมื่อกี้โอ่งล้าวโอ่งแตกเลยนะครับชาวบ้านเนี่ยตกใจฮะ
หอบลูกหอบหลานต้องพาคนเท่าคนแก่นะฮะ

หลบไหนดีฮะหลังคามันปลิวแบบนี้นะฮะ
ก็ต้องวิ่งไปหลบในบ้านคนที่เป็นปูนเนี่ย
ชาวบ้านบอกมันกระพือกระพือกระพือจนปลิวไปหมดเลยนะฮะ
แล้วก็ทรัพย์สินภายในบ้านเสียหายหมดเลยนะครับ

คุณดูสินี่ก็กระจัดกระจายเปิดเปลืองเหมือนกัน
เต็นต์เตินเอา ไม่อยู่จริงๆนะคะใช่ ฮะ
นี่ฮะเต็นต์ของชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้า
ที่เอามาขายของอยู่ตรงนี้นะครับ
ในพื้นที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเนี่ยนะฮะ

ชาวบ้านบอกขาดทุนย่อยยับเลยนะฮะ
เพราะว่าอยู่ลมมันก็มาแรง

มันมาแป๊บเดียวนะคุณนะแต่มันทำความเสียหายหมดเลยนะครับ

ประกาศเตือนมาฉบับที่สิบแล้วนะครับ
ว่าแต่ละจังหวัดจะมีฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตก
ภาคเหนือน้อยหน่อยนะพิจิตรพิสุนุโลกเพชรบูรณ์
แต่อีสานคุณผู้ชมฮะอีสานเนี่ยเกือบทั้งภาค
คุณดูสิจังหวัดที่ขึ้นชื่อนะฮะว่า
จะมีฝนฟ้าขนองมีพายุฤดูร้อนนะครับ
ส่วนภาคกลางและก็ภาคตะวันออกนะฮะภาคกลางก็อ่วมเหมือนกันนะครับ
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย
ภาคตะวันออกติดชายฝั่งก็โดนฝนฟ้าขนองเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนภาคใต้ฝนไม่มากเท่ากับภาคอีสาน
เพราะว่าอีสานตอนนี้เจอปัจจัยอะไรรู้ไหมคุณ?
คืออากาศเย็นจากจีนแผลลงมาปกคลุม
บ้านเรามีอากาศร้อนอยู่แล้วก็มีลมใต้พัดนำความชื้น
ทั้งหมดทั้งมวลไปกองอยู่ในภาคอีสาน